คือประมาณสักทุ่มห้าสิบนาทีค่ะเป็นจังหวะที่พนักงานที่เขาทำหน้าที่ขนเงินสด
ไปรับเงินมาจากธนาคารไทยพาณิชย์ก็รับถุงเงินมาเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะขึ้นรถเอาขึ้นรถอยู่แล้วเขาบอกว่าห่างจากรถเนี่ย
แค่สามเมตรเท่านั้นเองครับปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเลยนะคะ
แล้วก็เอาปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็เล็งไปที่คนที่ถือถุงเงินอยู่บอกว่าให้วางถุงเงินลงเนี่ย
คุณผู้ชมจังหวะเนี้ยเห็นไหมคือทุกคนก็ต้องวิ่งหนีค่ะ
เพราะเขาจ่อปืนยิงเลยแล้วยิงขึ้นฟ้าไปแล้วนัดหนึ่งด้วย
อืมจากนั้นอีกคนนึงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งลงมาเหมือนกันเนี่ย
ช่วยกันลากถุงเงินขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไปเลย
นับเวลาดูเนี่ยไม่เกินแบบประมาณสักสิบวินาทีเองอะค่ะ
มาจักรยานยนต์ ใช่ค่ะมามอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคน
เสื้อสีน้ำเงินสองคนเนี่ยคือพนักงานของรถที่มารับเงินใช่ไหม
เขาต้องมารับเงินจากแบงค์ตามห้าง ถูกต้องเขาก็ตระเวนมาใช่
แล้วเนี่ยเป็นจังหวะที่เพิ่งจะรับเงินมาจากธนาคารไทยพาณิชย์เลย
มีคนหนึ่งแบกมาถุงหนึ่ง ค่ะอีกคนนึงยืนคุ้มกัน
มันเป็นมาตรการของพนักงานรถขนเงินอยู่แล้ว
ที่เขาจะต้องมีคนหนึ่งถือถุงแล้วคนที่เดินห่างห่างไม่มากอะค่ะ
เป็นคนคุ้มกัน พอคนร้ายยิงขู่คนที่แบกถุงเงินก็เลยโยนถุง
มันก็ขู่ว่าให้เอาถุงเงิน ใช่บอกว่าให้โยนถุงเงินลงพื้น
เพราะพอยิงขึ้นฟ้าเสร็จปุ๊บคือเจาะปืนมาที่คนแบกถุงเงิน
คนลองนึกสภาพบิ๊กซีทุ่มห้าสิบนาทีคนเต็มห้างอะค่ะ
คนยังเยอะอยู่เลยคนเห็นเหตุการณ์ก็เยอะนะคะ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะก็ภาพเหตุการณ์นะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลย
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจนครบานหนองค้างพลูก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
เป็นรถกระบะที่ดัดแปลงเป็นตู้นิรภัยสำหรับขนเงินสดสีน้ำเงินขาว
ทะเบียนชช้างวแหวนหนึ่งหกแปดเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะ
พนักงานขับรถและขนถุงเงินสดเนี่ยคือนายชัยยุทธ์สมงามอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยไปกับนายสมยศบุขุนเทศ
เป็นพนักงานทำหน้าที่คุ้มกันก็ขับรถตระเวนเก็บเงินสดตามห้าง
ร้านค้าแล้วก็ธนาคารบนเส้นถนนเพชรเกษมตามปกติ จนประมาณสักทุ่มครึ่งค่ะ ครับ
ก็มาถึงบิ๊กซีเอ็กซ์ตราสาขาพุทธมนตรสายสามนี่แหละ
แล้วก็ลงจากรถไปรับถุงเงินสดจากธนาคารไทยพาณิชย์ชั้นล่างด้านในห้าง
ในถุงหนักนั้นที่เห็นว่าต้องลากกันสองคนเนี่ยเพราะมันมีเงินอยู่เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาท โอ้โห
ตั้งแต่เช้าไงใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะเขาตระเวนเก็บกันมา
ซึ่งพอรับถุงมาแล้วเนี่ยตัวนายชายุทธ์นี่แหละเป็นคนถือถุงเงิน
ส่วนนายสมยศคอยคุ้มกันเดินตามด้านหลังห่างตามยุทธวิธีที่ทางบริษัทเขากำหนดเอาไว้
พ้นประตูห้างแล้วอีกสามเมตรเท่านั้นนะคะถึงท้ายรถขนเงินครับ
แต่ไม่แน่ใจเรื่องทะเบียนรถว่าจะเป็นห้ากไก่วแหวนแปดห้าหกสี่หรือว่าแปดเจ็ดหกสี่กันแน่
ขี่มาจอดเทียบข้างรถเลยแล้วคนซ้อนท้ายค่ะขออนุญาตบอกรูปพรรณสันฐานเผื่อใครแบบเจอนะ
ผอมสูงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีเทา
หมวกกระน็อกเต็มใบสีดำลงมาจากรถปุ๊บก็ชักปืนไม่ทราบขนาด
ยิงขึ้นฟ้าเลยหนึ่งนัดดังปั้งแล้วก็บอกว่าโยนถุงเงินลงพื้นเดี๋ยวนี้
แล้วก็เจาะปืนมาทางเขาครับเขาก็กระโดดเลยอะค่ะคือมันตกใจเพราะปืนก็ลั่นออกไปขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ
เขาก็ปล่อยถุงแล้วเขาก็วิ่งวิ่งถอยออกมาเลยอีกคนนึงวิ่งไปหลบอยู่ข้างรถเห็นไหม อืม
ทีนี้คนร้ายอีกคนนึงรูปร่างคล้ายกันสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงวอร์มขายาวสีดำลายทางขาว
หมวกกระน็อกเต็มใบสีเทาลงจากรถมาช่วยเพื่อนลากถุงเงิน
แล้วก็ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ขี่หนีไปทั้งคู่ซึ่งทั้งตัวของนายชายุทธและนายสมยศเอง
ตะเลิศนะคะก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงอย่างไม่คิดชีวิตเลยจริงๆเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเวลานั้นคนมันพลุกพลาดนะคะก็มีคนเห็นเหตุการณ์เป็นคนขับแท็กซี่

ประเด็นเลยค่ะ ไม่คนในก็คนนอก ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างเร่งสืบตามติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองคนอยู่นะคะ ครับ อืม อืม มันก็มีเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะคดีปล้นรถขนเงินเนี่ยใช่ ไหมมันก็ต้องไปสืบดูว่ามีคนในรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า อ่าคนนอกเพียวๆด้วยยังไงใช่ ไหม ค่ะ อืม ค่ะ